ตรุษจีนครับในกรุงเทพมหานครต้องพุ่งไปที่เยาวราช
ถูกไหมฮะศูนย์รวมคนจีนแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนครับ
วันนี้คึกคักมากเพราะมีทั้งคนในวงการการเมือง
แล้วก็แวดวงบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศ

บรรยากาศช่วงบ่ายผมพาพี่มิ้นและคุณผู้ชมไปดูกัน
ก่อนก็แล้วกันครับลุงป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
เดินทางมาที่เยาวราชนะครับเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศกันนะฮะ
ลุงป้อมเนี่ยวันนี้มาเนี่ยนะฮะข้างในเสื้อสีแดงนะ
แล้วใส่แจ็คเก็ตสีเขียวนะครับนี่ ไปทำบุญที่มูลนิธิเทียนฟ้า
ก็ต้องใส่สีแดงสีมงคลในวันตรุษจีนนะคะ
กราบแนบอกลุงป้อมแล้วมีคนขอถ่ายเซลฟี่ครับ
ก็ไหว้พระไหว้เจ้าเอาเลิกเอาชัยแล้วก็มีการอวยพรให้คนไทยอยู่ดีกินดีนะฮะ
แล้วตอนช่วงเย็นเนี่ยคุณทิมพิธาจากทางก้าวไกลฮะหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ก็เดินทางมาที่เยาวราชเหมือนกันเนี่ยครับมาพร้อมกับคุณอมรรัตน์นะครับ
แล้วไปที่วัดเล่งเนยี่วัดมังกรกรรมลาวาสนะครับ
รวมถึงมีผู้สมัครสอสอในพื้นที่ก็เดินทางไปด้วยนะครับ
คนก็ไปร่วมกันเชียร์อาจจะเห็นคุณช่อพันนิกาเดินอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ
ในขณะเดียวกันอีกหนึ่งคนครับวันนี้ก็เป็นไฮไลท์เลยครับ
คือนายกลุงตู่ฮะพี่มิ้วคุณผู้ชม
นายกลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ในฐานะสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติก็ไปที่เยาวราชเหมือนกัน
วันนี้มาในลุคใหม่เหมือนกันนะเนี่ยพี่มิ้วคุณผู้ชม
เชิ้ตสีชมพูแล้ว ก็ใส่สูททับสีเทาๆเนี่ยนะครับ ค่ะ
ไปที่วัดมังกรกรรมลาวาสเหมือนกันนะครับ
คนก็ไปร่วมถ่ายภาพไปตะโกนให้กำลังใจ
บอกลุงตู่สู้ลุงตู่อยู่ต่อ
ฝรั่งบางค่าเห็นเข้ามาถ่ายภาพกันเพราะบอกว่า
ไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีมาลงพื้นที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากขนาดนี้

หลังจากนั้นก็ไปภารกิจต่อในพื้นที่
จะเห็นว่าพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็มา
เขาบอกมีบางจังหวะที่ทางก้าวไกลกับรวมไทยสร้างชาติเขาเดินสวนกัน
ต่างฝ่ายต่างมีกองเชียร์ก็ตะโกนเชียร์พักที่ตนเองชื่นชอบ

พี่ต้องช่วยผมด้วยนะครับผม
เนี่ยครับวันนี้พลเอกประยุทธ์ไปพร้อมกับ

ในขณะที่จะเห็นว่ากรอบเล็กด้านขวาของจอนั่นคือ
บรรยากาศสดที่ถนนเยาวราชตอนนี้นะครับ

อยู่บนเวทีแล้วค่ะน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ

เด็กเขาถึงว่าตะโกนกันเต็มที่ลองดูหน่อยฮะ
คนนี้ จำไว้

แต่ว่าซักที

แล้วทรงอย่างแบดกันใหญ่เลย

อาจจะมีสัญญาณที่คือคนแน่นมาก

สดที่ถนนเยาวราชครับนี่คือขวัญใจวัยรุ่นฟันน้ำนม
ครับคุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกหลานกันไปนะครับ
หลายคนก็ไปเตรียมตัวตั้งแต่ช่วงบ่ายเย็นแล้ว
นะครับ อ้าวในขณะที่นายกรัฐมนตรีผมกลับมา

เพราะว่าวันนี้นายกลุงตู่เขาอวยพรให้ด้วยครับ
ขอพรแล้วก็อวยพรให้กับพี่น้องประชาชน

นี้นะจงทำให้ไปทุกคนทั้งคนไทยเชื้อสายจีนและคนไทยด้วย เราก็มีความสุขความเจริญมีความแข็งแรง ในเทศกาลตรุษจีนและปีใหม่ตลอดไปนะครับขอบคุณครับคือขอพรให้ประชาชนทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงและสามารถที่จะพาตนเองไปได้ข้างหน้าและทำให้ประเทศไทยเคลื่อนขับเคลื่อนไปทางที่ดีขึ้น

อันที่สองก็ขอให้ผมทำงานด้วยความสำเร็จและปลอดภัย
ครับพอแค่นั้นแหละ

แล้วก็เป็นพรที่ตั้งใจขอแบบนี้มาตลอดเวลา

อย่างที่บอกว่ามีทั้งคนในวงการการเมือง
และวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศ
และมีทั้งฝรั่งมีทั้งผู้ปกครองพาลูกหลานไปรอดู

ก็ตั้งใจอยากจะทำให้การท่องเที่ยวไทยคึกคักครับ
เพราะนอกจากขวัญใจวัยรุ่นฟันน้ำนมแล้วพี่มิ้ว
มีขวัญใจวัยเราด้วยครับ
ขวัญใจวัยคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา
จะมีโปสเตอร์ที่จะมีภาพของดาราชื่อดังจากฮ่องกง
หมี่เสียอึ้งย้งในมังกรหยกสมัยก่อน
สวยอมตะนี่ค่ะแล้วก็มีคุณเย่นตะหัว
การตรุษจีนที่เยาวราชบ้านเราด้วย ขึ้นเวที
ไปก่อนหน้านี้และก่อนน้องๆวง Paper Planes คึกคักคึกครื้นตลอดคืนครับ อืม ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย เธอไม่ว่าเธอคงต้องคอย กา รันตี โอ้โ หตรุษจีนปีนี้คึกคักจริงๆหลังจากอั้นกันมานานช่วงโควิด สิบ เก้า นะคะ ครับใช่